ช่วงปีใหม่นี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะทำงานหนักจริงนะคะ
เรื่องอุบัติเหตุเรื่องการจราจรก็ต้องดูแลอีกหนึ่งเรื่อง
ต้องดูแลเหมือนกันเรื่องของการฉวยโอกาสทั้งสิ่งผิดกฎหมายและยาเสพติด
ช่วงนี้นะคะอาจจะมีการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็ยาเสพติดเข้ามาในเรือนจำนะคะ
ทำให้จังหวัดนครราชศรีมาค่ะทหารส่วนที่กำลังกับตำรวจนะคะ
ดูแลเรื่องนี้ค่ะบุกตรวจค้นเรือนจำกลางประจำจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ขณะที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้เตรียมเจ้าหน้าที่กว่าสามร้อยนายนะคะ
รับมือการจราจรค่ะ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เตรียมกำลังเจ้าหน้าที่จราจรกว่า สามร้อย นายนะคะ
รับมือการจราจรที่หนาแน่นช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมเพิ่มความตรวจเข้มมาตรการ สิบ ข้อหาหลัก
หากฝ่าฝืนจะถูกดำเนินคดีทันทีค่ะ ขณะเดียวกันได้ออกมาตรการห้ามรถบัสขนาดใหญ่ขึ้น
ดอยสุเทพ ดอยอินทนนท์และดอยอ่างขางป้องกันความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุ
ด้านกรมทางหลวงนะคะได้นำระบบการจัดการการจราจรแบบใหม่บนทางแยก
ทดลองใช้ค่ะบริเวณแยกหนองประทีปแยกสารเด็ก แยกรินคำอำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งก็พบว่ามีผู้ฝ่าสัญญาณไฟแดง เจ็ดพันเก้าร้อย คันนะคะ
นอกจากนี้ได้จัดเจ้าหน้าที่แก้ไขถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อพร้อมตัดแต่งต้นไม้
ดูแลความสะอาดเส้นทางหรือป้ายโฆษณาที่ไม่ได้รับอนุญาตตามถนนต่างๆด้วยค่ะ
ส่วนที่กาฬสินธุ์นะคะพันตำรวจเอกมนตรีจรัญพงศ์รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
ได้สั่งการให้ตำรวจทุกพื้นที่ค่ะทั้ง สิบแปด อำเภอ
ตั้งจุดบริการอำนวยความสะดวกในช่วงเทศกาลปีใหม่ สามสิบเจ็ด จุดด้วยกันนะคะ
โดยทุกจุดจะมีอาหารมีน้ำดื่มแล้วก็มีกาแฟค่ะเพื่อให้ผู้ขับขี่นั้นได้ผ่อนคลายความเมื่อยล้าก่อนที่จะออกเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางสำคัญนะคะ อุบลราชธานี แขวงการทางจังหวัดค่ะ
ส่งเจ้าหน้าที่บริษัทเอกชนตีเส้นแบ่งช่องการจราจรบนถนนทางหลวง
หมายเลข สองหนึ่งสอง อุบลราชธานีหนองคาย ให้มองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ
ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะ
เพิ่มขบวนรถไฟฟรี สี่ ขบวนด้วยกันนะครับ
ประกอบด้วยเส้นทางกรุงเทพอุบลราชธานี
เปิดให้บริการ สามสิบ ธันวาคมนี้

เปิดบริการ สองถึงสี่ มกราคมปีหน้า
ซึ่งล่าสุดนะคะตัวโดยสารชั้นหนึ่งและชั้นสองตอนนี้
จองเต็มไปจนถึงวันที่สี่มกราคมปีหน้าเรียบร้อยค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องดูแลอย่างที่บอกไปนะคะ
ก็คือเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายแล้วก็ยาเสพติดนะคะ
ทำให้ทางจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครอง
ร่วมกันบุกตรวจค้นเรือนจำกลางจังหวัดนครราชศรีมา
เพื่อค้นหายาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย
โดยมีนายภักดีตั้งธรรมผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัด
และพันธุ์ตำรวจเอกวิวัตรลีลาเขต
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนะคะ
นำตรวจค้นเรือนนอนของผู้ต้องขังตั้งแต่แดนแรกรับ

ถือว่าเป็นข่าวที่ก็ไว้วางใจได้นะคะ
เพราะว่าไม่พบยาเสพติดหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายใดค่ะ